จะจบรายการชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้ตกลงแล้วเราจะได้บุญหรือว่าเป็นการทำบาปนะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาไปเดินตลาดเช้าที่จังหวัดกาลสินแล้วเห็นคุณยายขายนกกระจอก
ตอนแรกเขานึกว่าขายเป็นอาหารคือเอานกกระจอกใส่ถุงเหมือนถุงร้อนนะคะ
แล้วก็ผูกปากถุงด้วยนะแต่เจาะรูเล็กเอาไว้ให้นกกระจอกหายใจ
ผู้ชายคนนี้ก็เดินไปถามบอกว่านกในถุงเอามาทำอะไรกินนึกว่าแบบเป็นของกิน
คุณยายบอกว่าก็ซื้อไปปล่อยไงทำบุญโอ้โหขายถุงละร้อย
เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะคนก็ไปวิจารณ์กันเยอะมาก
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้
เมื่อวานเนี่ยเขาเดินทางจากจังหวัดจากต่างจังหวัดไปทำธุระที่กาลสินค้างคืนหนึ่งคืน
พอตอนเช้าก็ไปตลาดหาซื้อของกินเจอคุณยายขายนกกระจอก
นกกระจอกใส่ถุงพลาสติกถุงละหนึ่งตัวแล้วทำเป็นพวงนะคะ พวงละสี่ตัว
เขาก็บอกว่าแปลกใจมากเลยปกติก็จับใส่กรงเนอะ
แล้วก็มาขายให้คนซื้อไปปล่อยใส่ถุงแบบนี้นึกว่าเอาไปทำเป็นอาหาร
คุณยายบอกว่าพวงละร้อยค่ะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าสงสารนกในถุงมากนะคะ
ก็ขอซื้อแต่ที่ซื้อไม่ได้เป็นการส่งเสริมนะที่ซื้อก็สงสารจริงอะ
แต่ก็แบบตกลงแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อเขาลังเลนะ
เขาก็เอาเรื่องนี้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็เลยบอกว่ามันจะได้บุญไหมอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดปล่อยแล้วแล้ว
ยายเอามามัดใส่ถุงแบบนี้ยายอยากทำบุญไหมทำไมยายไม่ปล่อยล่ะ
เออแล้วก็เอางี้ยายขายเท่าไหร่เขาก็บอกพวงละร้อย
ผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้ยายอยากทำบุญไหมก็ยายลดคนละครึ่งกับผมแล้วกัน
ผมก็เอาเนี่ยสองพวงเนี่ยที่เท่าที่ผมเห็นนั่นคือแปดตัวเนี่ย
เอา ร้อยหนึ่งได้ไหมแต่ใจจริงแล้วผมไม่อยากซื้อ
เพราะว่าผมไม่สนับสนุนเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วครับ ครับแต่
แกก็บอกว่าไม่ได้หรอกก็ซื้อมาก็เก้าสิบแล้วขายร้อยหนึ่ง
ก็กำไรสิบบาทอะไรอย่างนี้ ตกลงไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าไม่อยากจะอุดหนุนคุณยายอะ
คือต่อราคาคุณยายก็ไม่ลดให้เขาก็เลยตัดสินใจว่าไม่ซื้อดีกว่า
คือเราก็คุยเรื่องนี้กันมาเยอะนะฮะแต่ว่าอย่างคุณยายเนี่ย
คือเห็นคลิปนี้แล้วต้องบอกว่าโหดมาก ใช่แต่คนโพสต์ก็บอกว่าอย่าไปด่าคุณยายเขาเลยนะ
แต่ก็อยากจะให้แบบสะท้อนให้เห็น
คือปกติก็ต้องมีกรงมีอะไรใส่
เข้าใจว่าคุณยายคง ไม่มีกรงหรือยังไงเนี่ยใส่ถุงพลาสติกเลย

สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าเขาก็ได้กลับไปหายายอีกรอบหนึ่งนะ
เพราะกลัวว่าจะมีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับยาย
พบว่าบนโต๊ะยังมีนกอยู่ในถุงเหมือนเดิม
เหมือนตอนแรกที่เขาตัดสินใจว่าไม่อุดหนุนดีกว่า

เขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาขอเหมาทั้งหมดเลยก็แล้วกัน

เพราะว่าต้องการเอาไปปล่อยนะฮะไม่ได้ต้องการสนับสนุน
แล้วก็บอกยายไปว่าที่หลังยายอย่าเอานกมาใส่ถุงขายแบบนี้เลย

ยายบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกว่านี่ยายไม่ได้เอามาใส่ถุงขายเองนะ
มีคนเขาจับแล้วเขาก็ทำมาให้แบบนี้ให้เอามาขาย
ยายที่ผมทำวันนี้ผมไม่ได้อยากอุดหนุนยายนะ
ผมอยากจะช่วยเหลือยายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับ
แล้วขอเลยนะว่าอย่าทำอย่างนี้อีกอย่าเอามาขายอีกครับ
แล้วก็เขาบอกว่าก็ไม่มีคนเอามาให้ขายบ่อยหรอกมีคนจับมาให้ขายอะไรอย่างนี้
แกก็ยกมือไหว้ผมผมก็เนี่ยครับถ้าเกิด อยากให้เข้าใจในในหลายมุม
อาจจะเข้าใจในมุมของของของสัตว์การทรมานหรือว่าหรือว่าคนที่เขาเขาไม่มีรายได้
ที่จะมาจุนเจือครอบครัวจริงๆผมอยากให้มองสองมุม
ก็ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามไปหาคุณยายนะฮะแต่ไม่เจอแล้วครับไม่เจอแล้ว
ที่ตลาดที่คุณยายเขาขายนกอยู่นะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดังขึ้นมา
ก็เลยจะหลบหลบไปก่อนหรืออะไรยังไงค่ะแต่เป็นว่าถ้าฟังจากยายเนี่ยก็คือว่ามีคนทำมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ นะมีคนทำมาอีกทีหนึ่ง อืมคุณยายบอกรับมาก็เหมือนกับเก้าสิบแล้วอะ
แล้วคุณยายก็เลยมาขายต่อร้อยหนึ่งคุณยายได้สิบบาท
ทีนี้มันโหดเกินไปจับใส่ถุงอย่างนี้เลยนะครับ